โหนแล้วนะเป็นโหนแล้ว

บอกว่าการเมืองเรื่องผัวเมีย ชี้ว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลจะต้องแยกทางกันครับคุณผู้ชมฮะ เป็นข้อความที่คุณชูวิทย์นะครับ ก็ตอนนี้เขาเรียกกันโหนโหนชูแล้ว โอ้

ระบุว่าการเมืองเรื่องผัวเมียเพื่อไทยและก้าวไกลเปรียบเสมือนคู่ผัวตัวเมีย
มาอยู่กินกันด้วยการคลุมถุงชนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
เมื่อเมียเรียกร้องในสิ่งที่ผัวให้ไม่ได้แม้ปากจะพร่ำบอกว่าจะรักกันตลอดไปจะรักกันตลอดไป
แต่ผัวเห็นแล้วว่าหากอยู่กินกันในอนาคตไปไม่รอดแน่
เพราะสาวเจ้าเอาแต่ใจยืนกรานไม่โอนอ่อนผ่อนตาม
มีจุดยืนที่แข็งกล้าวไม่เปลี่ยนแปลง
ด้วยประสบการณ์คู่ครองของผัวที่เคยมีครอบครัวและอย่าล้างมาก่อน
ตกพุ่มไม้อยู่หลายปีตกพุ่มไม้อยู่นานหลายปีอ่า
แอบไปมีกิ๊กอีหนูเจรจาฉอเลาะเข้าทำนอง
วัวเคยค้าม้าเคยขี่นัดหมายหาความสุข
วางแผนจะไปอยู่กินกันออกหน้าออกตา
แม้ว่าตอนนี้ยังต้องติดทะเบียนสมรสอยู่กับเมียก็ตาม

นี่คือเนื้อความในบางส่วนนะครับใจความที่คุณชูวิทย์เขาโพสต์
เปรียบการเมืองนะครับในปัจจุบันว่ามันเป็นเนี่ยแบบที่เขายกตัวอย่าง
แต่ผมว่าเห็นภาพชัดเห็นภาพชัดนอกจากนี้นะครับ
เปิดโปรงกิจการต่างแม่จะใช้คำว่าเปิดโปรง ก็ไม่หรอก
เพราะบางธุรกิจเขาก็ทำถูกกฎหมาย นะแต่ว่าคืออยากให้รู้ว่า อืม
อันไหนเป็นธุรกิจของใครเท่านั้นแหละนี่แหละครับมีทั้งธุรกิจเล็กไปจนถึงธุรกิจระดับชาติ
และธุรกิจของลูกหลานสวก็โดนไปด้วยนะครับนี่แหละครับที่ตอบโต้นะฮะ
ไม่ให้พิธาเป็นนายกใช่ไหมก็มีอารยะขัดขืนแบบนี้ออกมานะครับ
คราวนี้แหละล่าสุดสวอาจจะต้องแม่นะครับเขาบอกว่าอาจจะว่าประหวั่นพลันพรึง
เมื่อชาวเน็ตผุดไอเดียใหม่ตามหาแฮชแท็กเมียน้อยสวครับ เมียน้อยสวนะครับ ใช่
พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยจนเขาบอกว่ามีคนสะดุ้งสะดุ้งนะมีการประเมินว่านะครับ
การไปขุดข่าวเก่ารวมถึงรูปถ่ายของสวผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงที่คาดว่า
น่าจะเป็น เมียเล็ก เมียอีกคนนึงนะครับมาเผยแพร่ขยี้ประเด็นในโลกออนไลน์กันแล้วในขณะนี้ครับ
แต่ก็ถ้าฟังจากคำประกาศของคุณพิธาใช่ไหมบอกว่าอยากจะให้ทุกคนร่วมกัน
เชิญชวนสวมายืนอยู่ข้างประชาชนอย่างสร้างสรรค์
ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ค่ะเดี๋ยวต้องรอดูแหละความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์นี้คุณผู้ชมการเมืองน่าจับตามากๆนะคะ